คุณผู้ชมคะสาระสำคัญที่น่าสนใจมากของคดีนี้ก็คือว่าเป็น ภาษาเรานะคะภาษาเราก็คือประมาทร่วมซึ่งหมายความว่า
ตามเนื้อข่าวก็คือว่ารถของดาบตำรวจเนี่ยนะคะ ไป ปาดหน้าความหมายของของเราเข้าใจกันแบบนั้นนะคะ
ทีนี้มันก็เลยสำคัญตรงที่ว่าถ้ามันมีการคำนวณความเร็วแล้วเนี่ยมันสามารถจะเกิดการปาดหน้าได้ไหม
รวมถึงแผลของรถสองคันที่ ตรวจทีละคันแล้วก็ตรวจเมื่อสองคันนำมาประกบแผลกันด้วยนะคะ
ทีนี้เรียนก็ถามอาจารย์สะทนว่าถ้าเราลองนึกแบบเราต้องเข้าใจ ผู้ถูกกล่าวหาก็คือทางรถยนต์ด้วยนะคะว่า มันหลุดเฟรมไปแล้วก็ได้นี่
ความพยายามในการหยุดรถของเขาเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากหลุดเฟรมไปแล้วแล้วตรงนั้นที่มีกล้องมันห่างกับจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตรประมาณนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ คือเอาบ้านๆเลยนะ พอมันหลุดเฟรมไปแล้วกล้องไม่ได้จับอะเขาอาจจะเห็นนะคะเขาอาจจะเห็นแล้วแบบพยายามแตะเบรกไปจนกระทั่ง ความเร็วมันไม่เกินแปดสิบมันอาจจะอยู่ที่ห้าสิบ หกสิบตามที่พยาน อีกสองปากบอกเป็นไปได้ไหมคะ อืม
เมื่อหลุดจากเฟรมกล้องไปแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับว่าเขาอาจจะทำอะไรก็ได้เนื่องจาก อันนี้อยู่สิ่งที่นอกเหนือจากการตรวจพิสูจน์และและตรวจวัดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะแตะเบรกเมื่อพ้นจากกล้องวงจรปิดไปแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องยึดถืออัตราเร็วที่เขาขับโดยปกติเป็นเป็นหลักนะครับ
จำกัดอัตราเร็วมานะครับ ก็คือตัวเลขที่เขาจำกัดอัตราเร็วมาเนี่ยเช่นไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะว่า ไออัตราเร็วที่เราขับมาอย่างปกตินี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราขับเร็วเกินเนี่ยเวลามีเหตุอะไรข้างหน้าเนี่ยเราก็จะไม่สามารถตัดสินใจได้ทัน ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ไอืม ม่สำคัญเลยว่า จังหวะที่กำลังชนอยู่เนี่ยอัตราเร็วจะลดเหลือเท่าไหร่ สิ่งที่เป็นสาระสำคัญ อืม
เขาจะออกกฎหมายจำกัดอัตราเร็วมาทำไมครับเขาจำกัดอัตราเร็วมาก็เพื่อที่จะไม่ให้เราขับอัตราเร็วอย่างปกติเนี่ยให้เกินที่กฎหมายกำหนด
สมมุติว่าเราขับรถมาเร็วเกินกฎหมายกำหนดมากๆเลยแล้วเราแตะเบรกแล้วไปชนกับอะไรคนอื่นเนี่ย
ที่อัตราเร็วไม่เกินที่กฎหมายกำหนดเราก็พ้นผิดเหรอครับก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ
ในส่วนของรถรถตำรวจนะคะแล้วก็รวมถึงรถที่มีพยานพูดถึงด้วยเนี่ยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยในการคำนวณเอ่อเราพอจะบอกได้ไหมคะว่าตอน
เอาเท่าที่สารวัตรจำได้มอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์ของดาบอะดาบขับตอนที่ผ่านกล้องเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
พอจะจำตัวเลขได้ไหม ไม่เป็นไรแล้วก็รถกระบะพอจำได้ไหมคะ อ่าซึ่งที่บอกว่าจำไม่ได้ จำไม่ได้ จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
ทีนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเราพยายามติดต่อทางอีกหนึ่งท่านนะคะ
ก็คืออาจารย์สายประสิทธิ์เกิดนิยมนะคะที่เป็นผู้คำนวณตัวเลขได้
ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะที่อาจารย์ก็บอกว่าควรจะมีการส่งหนังสือ
เพื่อที่จะไปที่ต้นสังกัดนะคะอย่างเป็นทางการทีนี้เราก็ติดต่ออาจารย์วันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
เพื่ออธิบายการคำนวณความเร็วเพราะว่าความเร็วของอาจารย์ถูกใช้ในคดีด้วยนะคะ
ซึ่ง ดิฉันไป ไปพบอีกหนึ่งแหล่ง อ่าดิฉันไม่รู้ว่าแวดวงนักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์เขาเขาคุยกันคดีนี้ยังไงนะคะ
แต่ไปเจออีกหนึ่งแหล่งเป็นอาจารย์ด้านด้านนี้เหมือนกันแล้วก็คำนวณเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ท่านอยู่ต่างประเทศติดต่อวันนี้ไม่ทันคำถามคือ จริงแล้วการคิดตัวเลข แล้วได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือร้อยเจ็ดสิบสี่ก็แล้วแต่บวกลบเนี่ยมันคิดได้วิธีเดียวไหมคะ
จากที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่า จากสูตรการคำนวณเนี่ยก็มาจากเริ่มต้นมาจากนิยามของอัตราเร็วก็คือ
วัดระยะทางมาก่อนแล้วก็หารด้วยเวลา
คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ทำให้เราได้มาซึ่งค่าระยะทางและค่าเวลาโดยวิธีต่างๆกันไป
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูว่ามันเป็นค่าระยะทางและเวลาที่ถูกต้องหรือเปล่า
ที่เป็น ที่เป็นระยะทางที่รถเคลื่อนที่จริงหรือเปล่านะครับ
อย่างเช่นถ้าเราเห็นว่าถ้าเรารู้ความยาวของตัวรถนะครับ
เราก็สามารถ บอกได้ว่า อย่างอย่างยกตัวอย่างอันนี้เป็นเป็นช่วงตัวของรถนะครับ
แล้วตรงนี้เราอาจจะกำหนดเป็นจุด อ้างอิงที่เราสนใจ
สมมติว่าเมื่อเราเลื่อนเฟรมไปแล้วเนี่ยรถเคลื่อนที่ไป หนึ่ง จังหวะ สอง จังหวะ สาม จังหวะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็สามารถเอาความยาวของรถเนี่ยมาเป็นระยะทาง
แล้วก็เราก็ใช้เวลาสามช่วงเนี่ยสามจังหวะเนี่ยมาเป็นเวลาได้ก็คือสามส่วนยี่สิบห้าวินาที
ก็นำมา ความยาวก็เป็นระยะทางใช่ไหมครับไอ้สามส่วนยี่สิบห้าวินาทีก็จะเป็นเวลา
แล้วก็เอาไปแทนค่าเพื่อหาอัตราเร็วได้เหมือนกัน
แต่อย่างไรก็ตามด้วยวิธีนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าช่วงมันจะสั้น
แล้วภาพมันก็จะมีความ มีความเบลอบ้างคมชัดบ้างใช่ไหมครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราเลือกช่วงสั้นเนี่ยมันก็จะมีค่าความคลาดเคลื่อน สูง
สูงกว่าการที่การที่เราไปวัด ช่วงยาว ครับ
คืออย่างนี้ค่ะเรียนเท่าเท่าที่ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นสารวัตรเพียวก็แล้วแต่
หรือว่าอาจารย์สะทนก็แล้วแต่เนี่ยคือเรียนพอจะเข้าใจวิธีการเลือก
ไม่ใช่การเลือกการใช้ตัวเลขไหนมาคำนวณ
แล้วตัวคำนวณใช้สูตรเดียวกันนะคะแต่จะใช้ตัวเลขไหนบ้างมาคำนวณเนี่ย
อันนี้เข้าใจส่วนอาจารย์หนึ่งท่านที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย
เห็นลักษณะการใช้ตัวเลขของอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยนะคะ
ใช้อีกแบบแต่ ผลสรุปได้ประมาณเดียวกัน
เพราะฉะนั้นจะสำคัญมากนะคะจะสำคัญมากนะคะที่อาจารย์สายประสิทธิ์นะคะ
อาจารย์คำนวณแบบไหนได้ตัวเลขไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และก็จะสำคัญมากอีกหนึ่งท่านซึ่งยังตามตัวท่านไม่ได้นะคะ
ก็คือตำรวจในชุดเดียวกับสารวัตรนั่นแหละ
ที่ตอนแรกอยู่ในชุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วท่านเป็นพยานที่มาเปลี่ยนตัวเลขเป็นไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คือเรายัง เรายังเข้าไม่ถึงตัวท่านนะคะ
ซึ่งจะสำคัญมากมาก คือที่เราเล่นเรื่องความเร็วของอุบัติเหตุครั้งนี้มากเนี่ย
เพราะว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดอย่างหนึ่ง
ยังไม่รวมกรณีเรื่องของการตรวจสารเสพติดอื่น
แล้วก็ตรวจแอลกอฮอล์ซึ่งจริงข่าวเก่ามีการพูดถึงแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะสำคัญอีกหนึ่งเรื่องตรงที่ว่าวินาทีหรือเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ
สมมุติถ้าแตะเบรก ก็จะมีผลอีก

ว่าจะไปถึงจุดปะทะเร็วหรือช้า
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเรากฎหมายกำหนดแล้วว่าให้เรา ขับรถเร็วไม่เกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
อันนี้เขาก็คำนวณมาแล้วก่อนที่จะออกกฎหมายมาใช่ไหมครับ
ซึ่งถ้าเราภาวะปกติเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราก็น่าจะเบรกทันถูกไหมครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าเราอยู่ในสภาพมึนเมา ช่วงเวลาที่เราตัดสินใจเนี่ยมันก็จะช้าลง
ดังนั้นการที่เราจะตัดสินใจเบรกตัดสินใจทำอะไรมันก็จะช้าลงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ดังนั้นกฎหมายจำกัดอัตราเร็วแล้วก็จดหมายกฎหมายควบคุม ไม่ให้ ดื่มแอลกอฮอล์เมื่อขับขี่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน

เสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ ใช่ไหมคะว่าตัดสินใจจะแตะเบรกเมื่อไหร่
หรือ ตัดสิน ใจจะทำอย่างไรเมื่อไหร่ก่อนเกิดอุบัติเหตุถูกต้องครับ